คุณผู้ชมคะคดีค้าประเวณีน้ำเพียงดินแม่ฮ่องสอน

มีเหยื่อของแก๊งนี้สามคนมาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ

ค่ะ สามเหยื่อขบวนการค้ากามน้ำเพียงดินระบุ
ถูกบังคับค้าประเวณีจากแม่เล้าฟ้าและแม่เล้าเม
โดยมีดาบยุทธ์เป็นเอเย่นจัดส่งบำเรอกามกลุ่มข้าราชการ
ทั้งที่โรงแรมรีสอร์ทบ้านพักข้าราชการและบ้านส่วนตัว
ด้วยรถตาโล่ของสถานีตำรวจภูทรน้ำเพียงดิน
เหยื่อวัยสิบหกเล่าว่าเธอไม่เคยเต็มใจ
และกลัวอิทธิพลของดาบยุทธ์รวมทั้งแม่เล้าฟ้าและแม่เล้าเม
มักตบตีด่าประจานลงโซเชียลให้อับอาย
หากไม่ไปรับแขกและกลัวว่าครอบครัวจะรับไม่ได้
ครั้งหนึ่งเธอเคยให้บริการกับคนคุ้นเคย
และครั้งหนึ่งเคยถูกซื้อบริการไปรุมโทรม เคยเจอครูครูโรงเรียน เป็นครูของเพื่อนหนูแต่หนูเจอเขาบ่อยมากหนูเจอหนูก็ไหว้เขาตลอดแต่

หนูก็หนูจะไหว้เขาเพราะหนูชินไหว้ครูอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกไม่ไม่ตอนนี้เราไม่รู้จักกันอย่างนี้ค่ะ

เขาก็อาบน้ำขอให้หนูอาบน้ำแล้วก็มีอะไรกัน
แล้วก็ขอบอกเรื่องนี้ก็ไม่ต้องบอกใคร
แล้วก็ทำเป็นไม่รู้จักกันคืนนี้ก็ผ่านไปอย่างนี้
เขาให้ตังค์หนูนะคะ
ตอนแรกหนูก็ไปหนูก็ไปแล้วก็มีตำรวจคนนึง

หนูก็หนูก็คิดว่ามีเขาคนเดียวแล้วหนูก็เข้าห้องไป
เขาปิดไฟครับเปิดไฟหรี่ห้องน้ำไว้

เหมือนกับว่าไม่มีใครมีหนูสองคนกับเขา
แต่ว่าแล้วอยู่ดีก็มีในห้องน้ำออกมาอีกสองคน
แล้วก็อยู่ดีก็ได้ยินเสียงเปิดประตูมาอีกเอ๊ะเบาๆมาอีกสองคนสามคนค่ะ
แล้วก็เขาก็แก้ผ้าทีละคนทีละคน
แล้วเขาก็จับแขนจับขาหนูไว้อย่างนี้ค่ะ
จับแล้วก็ทำทำทำแล้วหนูก็บอกว่า
พี่ทำไมต้องทำอย่างนี้พี่คนเดียวก็ได้แล้วมั้ง
อะไรทำไมทำกันอย่างเงี้ยพี่จากไหนเลยหนูก็พูดพูดพูดพูดหนูจะแจ้งตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ ทำกับหนูค่ะจะแจ้งความนะอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าแจ้งเลยสิอยากแจ้งก็แจ้งไป
พี่มาเป็นตำรวจพี่ไม่กลัวหรอกจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
เขาก็ยิ่งแบบทำหนักกว่าเดิมค่ะทำรุนแรงแบบ
เหมือนหนูพูดจิกเขาค่ะเขายิ่งทำแรงอย่างนี้ค่ะ
แบบวันนั้นนี่ก็กว่าได้กลับก็ตีหนึ่งตีสองได้กลับตีสี่ตีห้าแล้ว
พอเสร็จแล้วเขาก็โยนสบายให้หนูโยนตังค์ให้หนูแล้วค่ะ
แบบมันหยามหนูมากเลยค่ะพี่แบบโยนตังค์ให้หนูโยนเสื้อผ้าแบบไปไปรีบกลับอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคือแบบเสร็จแล้วคือเขาก็แยกกันหมดเลยค่ะเข้าห้องใครห้องมันอย่างนี้
ในตอนที่เขากระทำเราเนี่ยเสียงที่เราได้ยินเนี่ย เราได้ยินเขาพูดชื่อกันไหมได้ยินเขาเรียกชื่อกันไหม
เขาบอกเขาเป็นตำรวจแม่เสลียงเป็นมีวัยรุ่นคนนึงดัดฟันนะคะ
ตำรวจคนหนึ่งขาวดัดฟัน แล้วก็ที่เหลือเป็นคนแก่
จำไม่ได้ค่ะเพราะวันนั้นนี่มันหลายคนแล้วคนหนึ่งก็จับแขนจับขา
คนนึงก็ทำนู่นทำนี่จนร้องไห้แล้วหนูก็ด่าเขาแล้วสารพัดอย่างหนูก็แช่งเขาไปด้วย
แต่เขาก็ยิ่งทำทำแรงอย่างนี้
รายที่สามถูกค้าประเวณีตั้งแต่มัธยมต้น
เล่าว่าเคยถูกส่งไปขายบริการในงานเลี้ยงข้าราชการ
ที่อ้างว่าเป็นหมายเลขหนึ่งของจังหวัดแม่ห้องศร
หนูก็ถามเขาว่าพี่มาจากไหนพี่มาทำงานอะไร
เขาก็บอกว่ามาสำรวจพื้นที่ เอาสำรวจพื้นที่ทำไม
ก็ถามเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่มากินเลี้ยงเนี่ยต้อนรับผู้ว่า
ผมว่าพี่จะมาเป็นผู้ว่าที่นี่เขาก็บอกหนูอย่างนี้
แต่ตอนนั้นหนูไม่ได้เชื่ออะไรเขาเพราะว่าเขาแต่งตัวธรรมดาค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็หนูบอกว่าหนูไม่เชื่อหน้าอย่างพี่น่าจะเป็นผู้ว่าอะไรประมาณ
หนูก็พูดเถียงกับเขาตามภาษาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เปิดรูปเขาของเขาในในมือถือของเขาให้หนูดู
เป็นชุดที่เขาใส่ราชการที่เขาถ่ายรูป
สีน้ำตาลหรือเปล่าสีอะไรสักอย่างเป็นชุดราชการนะคะหนูจำได้
แล้วเขาก็บอกเนี่ยพี่มาเป็นผู้ว่าที่นี่พี่มาตรวจพื้นที่ก่อนมางานเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้
เขาก็บอกหนูก็บอกหนูก็บอกเขาว่าหนูไม่เชื่อพี่หรอกว่าแบบพี่น่ะจะเป็น
เพราะว่าคือลักษณะเขามันไม่น่าจะใช่ค่ะเพราะเขาอ้วนเขาถึกแบบดำหน่อยอย่างนี้
แล้วหนูก็เลยไม่เชื่อเขา แล้วหนูก็เลยแบบบอกเขาว่าหนูไม่เข้าห้องไปแล้วนะ
แล้วมีเพื่อนลูกน้องเขาหรือว่าใครไม่รู้เขาก็ดึงหนูเข้าห้องไปอีกคนนึงหนูก็เลยไม่ได้คุยกับเขา
แล้วสรุปวันนั้นชายที่อ้างว่าเป็นผู้ว่าเนี่ยเขาได้ใช้บริการ
ใช่ค่ะแต่เป็นเพื่อนอีกคนนึงเป็นเพื่อนรุ่นพี่อีกคนนึง

ค่ะเพื่อนหนูค่ะ อันคนนั้นนี่น่าจะยี่สิบกว่าแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่า เหยื่อขบวนการค้ากามน้ำเพียงดินวัยสิบเก้า ยอมรับว่าเสพยา
เพราะคำชักชวนของแม่เล้าฟ้าและเมซึ่งเป็นปมให้แม่เล้า
ข่มขู่จะแฉคลิปขณะเสพยาหากไม่ขายบริการ
รวมทั้งกลัวว่าแม่ซึ่งเป็นสายยาเสพติดให้กับตำรวจมาตลอดชีวิตจะทราบ
จึงหมดหนทางบ่ายเบียง
ก็กลัวว่าเป็นแม่เพราะว่าแม่ก็ทำงาน
แล้ววันนั้นแม่มีงานด้วย แล้วรถรถตำรวจจอดเต็มเลย
ทั้งรถตู้ตำรวจรถ ตาโล่นั่นนะคะขาวแดง
แล้วหนูว่าหนูจะกลับแล้วหนูหนูไปกับมีเพื่อนอีกสองคนไปด้วยอย่างนี้คะ
แต่ขับรถไปคนคันว่าหนูจะกลับแล้วหนูกลัวเจอแม่
กำลังจะเลี้ยวหัวรถอะค่ะแป๊บหนึ่งดาบยุทธก็พุ่งออกมา
ว่าจะไปไหนจะเข้าไปไม่เข้าไปแต่พูดเป็นภาษาเมืองอะค่ะ
แล้วหนูหนูก็บอกว่าไม่เข้าไปมันก็ว่า ถ้าพวกคุณไม่เข้าไปนะ
พวกคุณจะเจอดีแน่อย่างเงี้ยค่ะผมจะทำผมจำหน้าพวกคุณได้นะ
ผมจะทำให้พวกคุณไม่มีจุดยืนเลยเนี่ย หนูก็กลัวมันก็เป็นตำรวจนี่
วันนี้แม้ตราบาปจะกลายเป็นบาดแผลแต่เธอก็ยังเข้มแข็ง
และพร้อมต่อสู้ไปพร้อมๆกับแม่ที่เดินหน้าเรียกร้องความยุติธรรมมาตลอดเกือบเจ็ดเดือน
และซึ้งในหัวใจดีแล้วว่าเมื่อเกิดปัญหาแม่คือคนเดียวที่จะปกป้อง
มันจะแย่ถ้าแม่รู้อะ ก็ตอนแรกนี้ตั้งแต่ที่แม่รู้อย่างเงี้ยแม่จับได้ในความคิดของเรา
มันก็คงไม่เหมือนเดิมอยากได้อะไรอยากไปไหนมันก็ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
แต่เพราะว่าแต่จริงแล้วมันมันดีกว่าเดิมอีกค่ะ

ยอมรับทุกอย่างหนูอยากได้อะไรก็ได้อยู่แล้ว
ค่ะ โดยที่ไม่ไม่ขัดใจอยู่แล้ว

แล้วพอมานี้แม่ก็ให้อภัยเรา
ใช่ค่ะแล้วก็ พอเป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็